คุณผู้ชมคะลองดูพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้ค่ะโอ้โหถือว่าแสบมากนะคะ
แต่งกายคล้ายตำรวจมีอุปกรณ์หลายอย่างมากที่เหมือนกับตำรวจเขามีกัน
สิ่งที่ไม่ควรมีเช่นไอ้ชุดตรวจปัสสาวะว่ามีสารเสพติดหรือเปล่า
ยังมีเลยน้องคิงคิดดู ไปหามายังไง
แล้วก็ไปดักรอคนอยู่แถวหลังขนส่งหมอชิดค่ะไปสุ่มตรวจคนแถวนั้น
ขอตรวจปัสสาวะหน่อยขอตรวจปัสสาวะหน่อยแล้วมันจะมีบางทีที่แจ็คพอร์ตว่าคนนั้นเขาปัสสาวะม่วง
ไปไถเงินเขาแลกกับการปล่อยตัว
สุดท้ายตำรวจตัวจริงเขารู้นะคะเขาก็ไปจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ค่ะ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา

ย้อนสอน
จะ ไปปรับมีดหนึ่งแล้ว สอง สองเล่มนะ เออเออ พิยะใช่ไหม มือไปโดนอะไรมา
บางซื่อเขารู้เรื่องก็เลยนำกำลังไปตรวจค้นและจับกลุ่มค่ะ ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายปิยวัฒน์
อายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวจังหวัดนครปฐม
ไปควบคุมตัวที่ด้านหลังสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพ ที่เขตจตุจักรกรุงเทพตีห้าครึ่งค่ะ
คือก่อนหน้านี้ตำรวจได้รับการร้องเรียนจากประชาชนที่ไปใช้บริการ ครับ
ว่าด้านหลังสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพก็คือตรงจตุจักรอะค่ะมีผู้ชายชอบอ้างตัวเป็นตำรวจ
มามั่วขอตรวจปัสสาวะผู้โดยสาร
คือถึงขั้นจับผู้โดยสารไปตรวจปัสสาวะแล้วมันบางทีมันมีแจ็คพอร์ตผู้โดยสารเขาปัสสาวะม่วงจริงๆ
ไปกันโฉกทรัพย์เรียกเงินเขาแหลกกับการปล่อยตัวตำรวจไปตรวจสอบแล้วก็เจอนายปิยวัฒน์คนนี้
ดูท่าทางมีพิรุษสงสัยว่าแปลกๆจะมีสิ่งผิดกฎหมายซุกซ่อนอะไรอยู่หรือเปล่า
ตำรวจเลยแสดงตัวขอขอตรวจค้นครับ
ตำรวจก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่างนะคะผลการตรวจค้น
คือในรถยนต์ของเขาอะค่ะเป็นรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์ทะเบียนสอง
กไก่ชชิงห้าแปดสี่กรุงเทพ มันจะมีรถจอดอยู่ใกล้ๆกับรถ
ของนายปิยวัตรบอกว่าเนี่ยยอมรับว่าเป็นรถของนาย
ปิยวัตรเองตอนแรกตรวจค้นที่ตัวมันไม่มีอะไร
แค่มีดเออพอไปเจอรถอ้าวรถใช่ของปิยวัฒน์ไหม
ปียวัตรบอกใช่พอตรวจรถปุ๊บเท่านั้นแหละ
คุณผู้ชมลองดูนะว่าในรถเนี่ยมันมีอะไรบ้างหนึ่ง
หมวกแก๊ปสีดำมีตราตำรวจหน้าหมวกค่ะ
เสื้อคลุมมีตราตำรวจที่หน้าอกด้านซ้าย

ราสัญลักษณ์ตำรวจระบุข้อความสืบสวนบางซื่อ

กุญแจมือ มีตั้งสองอันนะน้องคิง
กุญแจมือ และอันเนี้ย พกไว้ทำไม ครับ
สิ่งที่เจอก็คือชุดทดสอบสารเสพติดในปัสสาวะ
ก็คือสำหรับทดสอบเม็ดแอมเฟตามีนมีสิบห้าชุด
มีชุดทดสอบสารเสพติดในปัสสาวะกรณีกัญชาด้วยนะ อีกหนึ่งชุดเนี่ยเนี่ยภาพนี้ค่ะคือของที่เจอ มีด้วยอีก
มีไฟฉายกระบอกหนึ่งมีสติ๊กเกอร์สัญลักษณ์ตำรวจนครบานสีชมพูด้วยนะคะ
ค่ะ ตำรวจบอกเชิญเลยปิยวัฒน์เชิญมาโรงพัก สอนอบางซื่อค่ะทำประวัติยึดของกลาง ครับ
ถูกแจ้งข้อหาพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะตามตัวผู้เสียหายมายืนยันตัวนายปิยวัตรเพิ่มเติม
จะได้เอาผิดข้อหาอื่นเพิ่มด้วยโดยเฉพาะข้อหากันโชคทรัพย์

ก็มีการดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไปค่ะ
เจอตำรวจจริงเข้าไปควบคุมแบบนี้ปั๊บจ๋อยเลยนะฮะ